ชมมาประเด็นนี้ก่อนเลยคือเราเองเนี่ยก็พยายามหาคำตอบว่าเอ๊ะ
ที่สุดแล้วไอ้สองคลิปสองเหตุการณ์เนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันหรือไม่อย่างไร
ดิฉันกำลังพูดถึงกรณีที่วัยรุ่นกลาดยิงกัน
หน้าวัดจันประดิษฐารามในซอยเพชรเกษมสี่สิบแปด
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นสดร้อนเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา
แล้วเหตุการณ์เนี่ยมีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสสองรายด้วยกัน ค่ะ
อีกกรณีหนึ่งที่ที่ฉันพยายามเชื่อมโยงมานะก็คือเป็นคลิปที่เกิดขึ้นที่ลาว
กรณีเสียโป้ถูกวัยรุ่นในผับรุมไล่ทำร้าย
แล้วลูกน้องเสียโป้ได้รับบาดเจ็บด้วย
คุณผู้ชมนี่นะคลิปนี้นะ เอาจริงนะคือคนเจ็บจากเหตุการณ์วัดจันทร์ประดิษฐารามเนี่ย
เขาก็คาดว่าคนที่มาก่อเหตุน่าจะเป็นลูกน้องของเสียโป้นั่นแหละ
แต่ว่ากำลังพยายามหาคำตอบให้อยู่เราไม่สามารถสรุปแบบนั้นได้ณตอนนี้
แต่หลายคนก็ตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วนำเสนอทำไม
คือก็อยากให้เห็นนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นฝีมือของเสียโป้
ไปให้ลูกน้องมากราดยิงกลุ่มคนที่รับบาดเจ็บอีก
จริงเราก็จะได้เห็นไงว่าคนบางคนมันข้างนอกสดใสข้างในตาติงโนง
แต่เรายังไม่สรุปนะคะเป็นหน้าที่ของตำรวจอายการและศาล
ที่ท่านจะต้องมีการพิจารณาแล้วก็ตัดสินค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยสดร้อนเมื่อสองสามวันก่อน
กลุ่มวัยรุ่นสักประมาณสิบคนค่ะเขานั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่
หน้าวัดจันประดิษฐารามในซอยเพชรเกษม สี่สิบแปด
ปรากฏว่าสักพักหนึ่งมีกลุ่มมอเตอร์ไซค์สัก เจ็ดแปด คัน
ชายชะกันมาหลายคนเลยนะคะ
แล้วหลังมอเตอร์ไซค์นั่นมันมีรถฟอร์จูเนอร์ที่พยานเขาเห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าคนที่ลงมาจากรถฟอร์จูเนอร์แล้วลงมาดูเหตุการณ์กลาดยิงเนี่ย
มีคนเห็นนะบอกว่าเป็นเสียโป้หรือไม่อย่างไร
แต่ล่าสุดเนี่ยเสียโป้ออกมาปฏิเสธแล้วนะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นถามว่าทำไม
ทำไมมีคนพยายามเชื่อมเหตุการณ์สองเหตุการณ์เข้ามาผูกโยงด้วยกัน
ก็เพราะว่าน้องชายหนึ่งในคนที่บาดเจ็บ
เขามั่นใจบอกว่าสาเหตุจากการกระหน่ำยิงในครั้งนี้
มาจากกรณีที่พี่ชายไปโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ลักษณะทวงถามเสียโป้ถึงเหตุการณ์ที่เพื่อนของคนเจ็บ
ถูกรุมทำร้ายที่สปลาวจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ณตอนนั้นลักษณะคือเหมือนเสียโป้เอาตัวรอดคนเดียวออกมาได้อย่างปลอดภัย
แต่ ลูกน้องเสียโป้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ทำไมเสียโป้ไม่ให้การช่วยเหลือณตอนนั้นมีคนตั้งคำถามแบบนี้
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวทีนี้หลังจากนั้นไม่นานค่ะ
ปรากฏว่าน้องชายของหนึ่งในคนเจ็บเล่าต่อบอกว่า
หลังจากนั้นหลังจากที่พี่ชายโพสต์ไปแล้วหัวหน้าของเพื่อนพี่ชายเนี่ยมาบอกว่าให้ลบโพสต์เลยนะ
ถ้าไม่ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้
พี่ชายตัดสินใจลบโพสต์ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่กลับมาเกิดเรื่องราวเนี่ยก็คือเหตุกราดยิงกันที่หน้าวัดเนี่ยนะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นของเสียโป้ ทีนี้เราก็พยายามถามเสียโป้ว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า
ว่าคุณไปให้ลูกน้องมารุมกราดยิงวัยรุ่นหน้าวัด
โป้บอกว่าคือเขาไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมไหนก็ไหนแล้วฟังเสียงเสียโป้เขายืนยันกันหน่อยค่ะ
คือเรื่องดูแลเนี่ยดูแลคนของผมเนี่ยผมดูแลเต็มที่ใครจะโพสต์อะไรผมไม่สนใจ
เราไม่รู้เลยและมันก็ระแวกนี้เราช่วยเหลือคนไว้เยอะ
เราไม่ไปทำอะไรแบบนี้แน่นอน
ครับก็คือข่าวตีมาหาผมเพื่อให้กระแสข่าวดังแต่ซึ่งผมไม่รู้เรื่อง
ใครจะไปทำอะไรก็ว่ากันตามกฎหมายผมไม่รู้เรื่อง
คือมันก็เป็นรถของที่บ้านผมจริงแต่ทีนี้ก็ต้องไปดูว่า
คนที่เขาบอกว่าลงมาจากรถแล้วไปยิงน่ะคือถ้าเกิดว่ามันเป็นคนที่เป็นลูกน้องของผม

แต่เสียโป้ปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะคะว่าคนที่ลงมาจากรถ
ซึ่งพยานในวันที่เกิดเหตุเขาเห็นว่าเป็นเสียโป้
เสียโป้ปฏิเสธเสียงแข็งเลยไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ฟอร์จูเนอร์คันนี้ปกติเป็นของที่บ้านใช่หรือไม่
โป้ตอบว่าใช่แต่ปกติแล้วตัวเขาใช้รถสีแดง
ส่วนคันที่ใช้ในวันก่อเหตุปกติลูกน้องเป็นคนนำรถไปใช้
แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าไอ้คนขับรถแล้วก็ที่บอกว่าเป็นลูกน้องของผมเนี่ย
คนไหน ขับรถคันนั้นไป ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องของคดีความตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะเร่งดูภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุตัวตนคนร้ายได้หรือจำนวนผู้ก่อเหตุได้
แต่ฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าเขามั่นใจเลยนะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นกลุ่มไหนอย่างไรตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ถึงแม้ว่าผู้เสียหายผู้บาดเจ็บจะมั่นใจว่ากลุ่มคนก่อเหตุคือใคร
แต่ยังไม่มีการออกหมายเรียกหรือออกหมายจับใดทั้งสิ้นนะคะ
เอาล่ะถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเรารายงานเพิ่มเติมให้ทราบนะคะ